หนุ่มสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะขับรถยนต์จากสงขลาไปบ้านญาติที่จังหวัดระนอง
แล้วก็ไปจอดรถตากแดดไว้อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่สาเหตุหรือเปล่านะคะ
สักพักหนึ่งไฟลุกท่วมพลึบขึ้นมาเลยค่ะชาวบ้านที่เขาผ่านไปแถวนั้นเขาไลฟ์สดไปด้วย
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปด้วยและระหว่างที่ไลฟ์สดอะค่ะ
ปรากฏว่ามีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ
คุณผู้ชมไปดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ หมู่บ้านปาล์มวิวเสียงระเบิดในรถ
ครับ ไฟไหม้รถกระบะอีซูซุ ในหมู่บ้านปาล์มวิว
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังไม่มาเลยครับขณะนี้เราก็กำลังแจ้งอยู่
ครับกำลังแจ้งอยู่นะครับ ครับ
เสียงระเบิดดังจากรถโอ้โหผมก็เดินมาข้างรถพอดี
ดับเพลิงครับดับเพลิงดับเพลิง ดับเพลิงเทศบาลครับ
ในหมู่บ้านปาล์มวิวทะเบียนหนึ่งหกเก้าศูนย์ปัตตานี
ตอนนี้เจ้าของ รถเขาก็ กำลัง ดับอยู่ ฮะเสียงระเบิดดังขึ้นเมื่อตะกี้
ยังไม่ทราบสาเหตุของการไหม้ในครั้งนี้ นี่เป็นพลเมืองดีนะคะ
ไม่ใช่นักข่าวที่ไลฟ์สดให้เราได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้
เอาล่ะมุมหนึ่งก็อยากเตือนด้วยนะคะช่วงนี้อากาศร้อนมาก
ไม่เอารถไปจอดกลางแดดก็จะดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะเป็นวินาทีที่
เพลิงกำลังลุกไหม้นะคะรถกระบะคันนี้เป็นรถกระบะอิซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิงหนึ่งหกเก้าศูนย์
ปัตตานีค่ะจอดอยู่ในหมู่บ้านปามวิวหมู่ที่หนึ่งตำบลบางริ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะ
แล้วได้ยินเสียงใช่ไหมคะลักษณะคล้ายระเบิดเนี่ยตั้งขึ้นเป็นระยะระยะค่ะ
ส่วนเจ้าของรถเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะเห็นนะคะเป็นคุณผู้ชายสวมเสื้อยืดสีขาว
กำลังใช้สายน้ำที่ต่อก๊อกมาจากประปาค่ะมายืนฉีดดับเพลิงอยู่ท้ายกระบะ
นี่เห็นไหมฮะเสื้อขาวเนี่ยนะคะเจ้าของรถ
น้ำมันก็ไม่ได้แรงเลย น้ำมันไม่แรงเนาะนะคะก็ดับไม่ได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วต้องไปพึ่งรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองระนองนะคะ
เข้ามาทำการช่วยฉีดน้ำดับไฟนะฮะช่วยกันเปิดกระโปรงรถกระบะ
เพราะยังมีไฟลุกไหม้จากห้องเครื่องแล้วก็ใช้น้ำดับเพลิงฉีดเข้าไปในห้องเครื่องแบบนี้เห็นไหม
สุดท้ายก็ดับได้สำเร็จนะคะเดชะบุญมากที่มันไม่ลุกลามบานปลายไปติดบ้านของชาวบ้านนะเห็นไหม
เพราะว่ามันลุกไหม้ในหมู่บ้านเลยค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้ด้ามขวานงัดฝากระโปรงด้านหน้าเปิดขึ้นมา
เพื่อดับควันที่คละคลุ้งอยู่เห็นไหมแบบนี้

เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดสีขาวเป็นเจ้าของรถนะคะ
คุณสมชายเจ๊เต๊ะอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดสงขลาอำเภอสะเดาค่ะ
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากที่จังหวัดสงขลามาทำธุระ
แล้วก็มาจอดตรงนี้บ้านย่าเห็นไหมที่เขารื้ออะไร

พยายามลื้อก้อนที่เห็นไหม
กลายเป็นเท่าขี้ถ่านมาหมดแล้วอะ ไปหากระเป๋าสตางค์

ไปหากระเป๋าสตังค์ที่เอาออกมาจากห้องโดยสารนะคะ

เหลือเศษซากคุณไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
เพราะว่าเอกสารที่เป็นทั้งบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่เอกสารสำคัญ
ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดนะฮะ
คุณสมชายยืนยันบอกว่าเพลิงลุกไหม้จากเบาะที่นั่งด้านหลังของคนขับนะคะ
แล้วก็มาพบว่าเพลิงลุกไหม้ภายในรถหมดแล้วตกใจทำอะไรไม่ถูก
แล้วก็ไปใช้สายน้ำมาช่วยดับเพลิงแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ

ซื้อข้าวเม่ามาสามกระสอบใส่ท้ายรถกระบะ
ช่วงบ่ายขับรถออกไปทำละหมาดที่มัศยิตตำบลบังริ้น
แล้วก็จอดรถตากแดดไว้ที่นอกรั้วบ้านของญาติ

เขาบอกว่าอาจจะจอดตากแดดไว้เป็นเวลานาน
แล้วก็ทำให้สายไฟมันช็อตหรือเปล่า
สุดท้ายก็เลยเกิดเพลิงลุกไหม้แบบนี้นะคะ
คือไอ้ที่แน่เลยนะอย่างอันนี้มันยังไม่รู้ว่า
มันเกิดจากสาเหตุอะไรไ อ้ที่แน่เลยนะ ใช่ อืม
สเปรย์บางคันยังใช้สเปรย์ปรับอากาศ
บางคันเวลาไปล้างรถก็มีสเปรย์ไปฉีดยาง
ไอ้สเปรย์พวกนี้แหละครับมันร้อนจะจัดมาระเบิดได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมพูดแล้วท่านจะกลัว
เพราะผมเชื่อว่าหลายท่านมีอยู่ในรถ

มันระเบิดได้นะ มันระเบิดได้นะฮะเวลามันร้อนจัดนะครับ